ณวันนี้ที่คนแห่กันมาตรงนี้สองสาม
ปีหลังต้องยอมรับว่าเซียนแปะแสดง

อย่างอะไรครับที่ยังยืนยันว่าดวงจิตของท่านยังอยู่ที่นี่

จากคนที่มากราบขอพรนะครับ
จากบุคคลคนหนึ่งผมไม่เอ่ยนามแล้วกัน
ธุรกิจเกือบล้มละลายเสร็จมาขอพรท่าน

ใครเจอวิกฤตชีวิตวิกฤตเศรษฐกิจ

คือเรา เหมือนเรากับพูดกับผู้ใหญ่เราขอท่านตรงๆขอเลย
ถ้าเราติดสินบนท่านเหมือนกับเราติดสินบนอะมันมัน

ถ้าเราสำเร็จได้เร็วแสดงว่าท่าน

เคล็ดลับการขอพรเซียนแปะโรงสี
ให้ประสบผลสำเร็จต้องห้ามบนบานศาลกล่าว
ควรบอกเล่าขอพรไปตรง
เหมือนลูกหลานมาขอพรญาติผู้ใหญ่
แต่ที่สำคัญต้องขยันขันแข็งมุมานะ
แก้ไขปัญหาและขยันทำงานด้วยตนเองอีกแรง
พรทุกประการก็จะเห็นผลได้ไม่ยาก
ปาฏิหาริย์ของเซียนแปะหลังจากที่ท่านสิ้นไป

พ่อค้าแม่ค้าในร้านตลาดทั้งหลาย

ถ้าปัจจุบันท่านอยู่ก็ ร้อยยี่สิบ กว่าปี

ใช่ครับ คนที่มาขอพรอากงทุกทุกท่านที่ที่มา

ที่จะรับแจกผ้ายันที่ทางศาลให้

เราจะนำพยันเนี่ยไปขอบารมีท่าน
ที่ตรงหน้าตักท่านก่อนก่อนที่จะนำมาแจก
โปรดติดตามตอนต่อไป